ต่อกันที่เรื่องนี้เป็นประเด็นที่กำลังได้รับความสนใจนะคะ
มูลนิธิเด็กชื่อดังที่ดำเนินการมาหลายปี
ตอนนี้ถูกร้องเรียนว่ามีการใช้กำลัง
และพูดจาละเมิดสิทธิเด็กอย่างหนักค่ะ
กระทรวงกระทรวงพัฒนาสังคมตอนนี้ประสานตำรวจเข้าดำเนินการตามกฎหมายแล้วค่ะ
คลิปนี้ค่ะเป็นคลิปที่มีการเปิดเผยออกมา
เราจะเห็นว่ามีเยาวชนชายประมาณ หกเจ็ด คนยืนอยู่นะคะ
แล้วผู้ชายคนหนึ่งถือไม้ท่อนยาวขนาดขนาดเนี่ยพอกับขาโต๊ะนักเรียน
กำลังด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย

ว่าเป็นการตำหนิถึงการทำผิดอะไรสักอย่างหนึ่งใน

เยาวชนเหล่านี้ก็ถูกทำโทษด้วยการถูกตีทีละคนทีละคน
นี่เป็นหนึ่งในหลักฐานที่เยาวชนในมูลนิธิแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสงคราม
ส่งมาให้มูลนิธิเส้นได้ขอความช่วยเหลือค่ะ
เส้นได้โพสต์นะคะแล้วบอกว่า มันเหมือนกับละครชีวิตที่แสนเศร้าอะค่ะ
เด็กมาสถานสงเคราะห์ต้องการความช่วยเหลือ
แต่แทนที่สถานสงเคราะห์จะเป็นแสงสว่างมอบการดูแลและความปลอดภัย

เด็กต้องถูกทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจด้วยคำพูด

หลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและจังหวัดสมุทรสงคราม
ได้เปิดแถลงชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
โดยบอกว่าไปตรวจสอบมูลนิธินี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา
และได้พาเยาวชนแปดคนซึ่งแจ้งว่าถูกทำร้าย
ให้ไปอยู่ในความดูแลของพม.
มูลนิธิแห่งนี้มีการตรวจสอบก่อนต่อใบอนุญาตในทุกปี
และที่ผ่านมาก็ไม่มีสัญญาณการร้องเรียนจากเยาวชน
ว่าถูกกระทำละเมิดสิทธิ์ใดค่ะ
ให้ไปทำงาน เพราะฉะนั้นพอเราชัดแล้วเราก็ดำเนินการต่อ
แต่ว่ายังไงก็ตามเราก็ติดตามร่วมกันอยู่ทั้งตำรวจเองนะครับ

แต่ว่าเรายังไม่เข้าไปในพื้นที่เขาโดยตรง
จนกว่าการสอบสวนซึ่งเสร็จเมื่อคืนนี้เอง
ไปดูข้อมูลอีกด้านหนึ่งคุณผู้ชมค่ะก็ไปคุยกับชาวบ้านนะคะทีมข่าวของเรา
ซึ่งชาวบ้านสะท้อนมาบอกว่า
เยาวชนในมูลนิธิไม่ได้รับการดูแลที่ดีกินอยู่อย่างลำบาก
และยังโดนภรรยาของผู้ดูแลดุด่าหยาบคายบังคับใช้แรงงาน
เยาวชนบางส่วนถูกส่งตัวไปใช้แรงงานที่รีสอร์ทของภรรยาผู้ดูแล
แล้วก็ยังถูกทำโทษโดยการใช้กำลัง
บางคนบอกว่าภาพที่ชาวบ้านรับรู้นั้นแตกต่างจากภาพที่สังคมรู้จักค่ะ อืม
ยังมีหลักฐานอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ทางพมได้รับ
ก็คือเป็นภาพเสื้อผ้าของเยาวชนค่ะ
ก็คือเป็นสภาพที่เก่าไม่สะอาดแต่เด็กก็ต้องทนใส่
แล้วก็มีห้องอาบน้ำภาพห้องอาบน้ำที่เป็นแบบเปิดโล่ง
หญิงชายเนี่ยจะใช้วิธีสลับกันอาบ
แต่ว่าการที่เป็นพื้นที่เปิดโล่งแบบนี้ก็ลำบากเวลาจะทำธุระส่วนตัว
นี่ห้องน้ำที่ใช้ในการอาบน้ำนะคะ
ล่าสุดทางพมประสานตำรวจท้องที่ค่ะ
เรียกตัวครูผู้ดูแลมาสอบสวนนะคะก็แบ่งเป็นสองส่วน
คือความผิดที่กระทำต่อเยาวชนกรณีที่มีคลิปทำร้ายร่างกายเนี่ยนะคะ
รวมถึงกรณีการดำเนินงานของมูลนิธิ
เพราะว่าได้รับการร้องเรียนว่าไม่ดูแลความเป็นอยู่และโภชนาการที่ดี
แต่ว่ายอดใช้จ่ายกลับครบจำนวนเงินในทุกปีค่ะ